นะครับวอเล็กบอลเนี่ยก็มีศึกสำคัญคาบเกี่ยวกับอยู่
คัดเลือกนะครับทั้งฟุตบอลแล้วก็วอเล็กบอลไปโอลิมปิก

เพราะว่านักกีฬาเดินทางไปถึงที่จังหวัดนครราชศรีมาแล้วนะครับ
ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาก็คือคุณวิเชียนนะครับจันทรโนไทยนะครับ
พร้อมด้วยเรืออากาศโทชานิดวงประเสริฐรองประธานและก็เลขาธิการสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
แล้วก็ทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับ
ร่วมในการสักการะอนุสวรีเท้าสุระนารีหรือว่าย่าโมเนี่ยแหละครับเพื่อเอาเลิกเอาชัย
เสริมความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะแข่งขันรายการสำคัญคัดเลือกโอลิมปิก
แข่งขัน เจ็ดถึงสิบสอง มกราคม
พิธีก็มีการจัดวงสวงนะครับอาหารคาวหวานเก้าอย่างก็ทำตามพิธีโบราณนั่นแหละนะครับ
แล้วก็มีการแจกไข่ไก่จำนวน หนึ่งหมื่น ฟองให้กับประชาชนด้วยนะครับ ห้าร้อย คนคนละ ยี่สิบ ฟอง
เพื่อเป็นการทำบุญแล้วก็มีการแจกถุงผ้ารักโลกนะครับ
สำหรับใส่ไข่ด้วยเพราะเดี๋ยวนี้ไปไหนไม่มีถุงไม่ได้นะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอเสร็จพิธีตรงนี้
ทีมวอเล็กบอลสาวก็เดินทางนะครับเข้าพักที่โรงแรมศรีมาธานีครับ
ส่วนการแข่งขันก็ได้มาเก็บตัวที่นครราชศรีมากันตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม
ตอนนี้โค้ชด่วนบอกว่าสภาพร่างกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ

แล้วก็ไม่ได้มองเพียงแค่รอบแรกนะครับ
มองไปถึงรอบรองแล้วก็รอบชิงชนะเลิศด้วย
แล้วก็มองข้ามคู่แข่งไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะว่ารายการนี้เนี่ยเอาแค่ทีมเดียวไปโอลิมปิกเพราะฉะนั้นถ้าพลาดมานัดหนึ่งเนี่ยโอกาสก็ยาก นะครับ โอ้โหก็คือจะปิด ตำนานบรรดานักกีฬาซีเนียร์ที่รอความหวังในครั้งนี้ไปเลยนะครับห้าเซียนที่เหลืออยู่เนี่ยเพราะว่าอายุสมัยหน้าเนี่ยก็ตอนนี้สามสิบกว่าแล้ว นะก็คือมันก็อยู่จะอยู่ปลายๆใกล้ๆจะสี่สิบกันแล้วด้วยนะครับ ถ้าเล่นต่อ ครับ ใช่ครับ แล้วก็พูดถึงเกาหลีใต้กับคาซัคสถานเพราะว่าเชื่อว่าสองทีมนี้เนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งที่แย่งตั๋วของเรานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของความแตกต่าง